ว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูของเล่นเป็นสวนสนุกเป็นสวนน้ำสุดหันศาในช่วงออกพรรษาของน้องๆเด็กๆเหล่านี้
แต่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นประเภทไหนเล่นที่ไหนยังไงสนุกสนานขนาดไหนไปดูกันค่ะ
สุขสนุกระดับโลกเลยคุณ
เดี๋ยวก่อนนะเครื่องเล่นอะไรแล้วอยู่ในวัดเหรอ?
เหมือนสไลเดอร์เจ็ดสี เหมือนไหม
สไลเดอร์ ตึกตักตักตักตัก

เครื่องในไม่น่าสงสารเท่าก้นกบอะค่ะคุณ

คือความสนุกสนานของเด็กเหล่านี้เขาอยู่ในวัดค่ะคุณ
อยู่ที่วัดถ้ำโพธิสัตว์ตำบลปวนฟุอำเภอหนองหินจังหวัดเลย
ในถ้ำนี้เนี่ยนะคะจะมีน้ำไหลออกจากถ้ำอย่างมากเลย
ไหลเหมือนเขื่อนขนาดใหญ่แตกเลยค่ะ
แล้วก็ไหลผ่านลงบันไดนาคแบบนี้ลงมานะคะ
ซึ่ง๑ปีจะเกิดขึ้นเพียง๒๓ครั้งในวันออกพรรษาเท่านั้น
ถ้ำแห่งนี้มีความสูงประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลนะคะ
ภายในถ้ำก็จะมีพระพุทธชินราชจำลองสององค์ตั้งอยู่
และก็ยังมีถ้ำน้อยใหญ่อีกมากมาย
และบนยอดเขาเนี่ยจะมีแอ่งน้ำขนาดใหญ่ที่สะสมน้ำจนเอ่อล้นไหลลงมาสู่ภายในถ้ำแบบนี้
โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนทุกปีช่วงก่อนออกพรรษานะคะหรือว่าช่วงออกพรรษานี่แหละ
พอมีชาวบ้านที่ทราบข่าวปุ๊บนะว่าช่วงนี้แหละน้ำฝนจะไหลลงมา
น้ำที่มันเอ่อล้นออกมาเนี่ยจะไหลลงมาก็จะพาลูกพาหลานมาเล่นน้ำกันตลอดทั้งวันเลย
โดยน้ำจะไหลท่วมแบบนี้อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้น
หลังจากนั้นก็จะแห้งหายไปแล้วก็ต้องรอแบบนี้อีกทีนึงปีหน้า
ใช่มาแค่ปีละครั้งอยู่แค่วันสองวันเท่านั้นเอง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

น้อยก็เป็นความสุขหมด มันก็แปลกดีนะในช่วงนี้แล้วก็ในถ้ำเนี่ยก็มีน้ำไหลออกมาตลอด วันสองวันใช่ไหม ใช่

ยังมีครั้งเดียวก็เลยพากันมาเล่นนี่แหละเป็นประจำแบบนี้นะจ๊ะ